หมอเก๊ที่แฝงตัวอยู่ในคลินิกเสริมความงามของพิมพ์ริพาย
จนเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะฮะ
ก็จับกลุ่มตัวได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะคุณผู้ชม

ไปอ่านหมายจับนะคะ

แต่ที่เราต้องติดตามวันนี้เพราะอะไรคุณ
เพราะว่าผู้เสียหายหรือว่าคนที่เคยไปรักษา
ไปทำหน้าไปเสริมความงามอยู่ที่คลินิกแห่งนี้
แล้วถูกหมอเก๊รายนี้แหมทั้งฉีดให้ทั้งทำหน้าให้

เนี่ยตอนที่ใช้บริการนะรู้สึกเหมือนหมอจริง

ดังนั้นเราก็เลยต้องเอาเรื่องนี้มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันหน่อยนะฮะ
เผื่อใครไม่ได้ตามข่าวเสาร์อาทิตย์อันนี้คือไปจับได้ตอนเที่ยง
นี่คือนางสาวอารินดาอายุ ยี่สิบเก้า ปี

แล้วก็ประกอบอาชีพเวชกรรมโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ไปจับตัวได้ที่โรงแรมที่บังละมุงชนบุรี
ทีนี้ตัวเธอก็ยอมรับสารภาพนะจบม หก
แล้วเป็นเซลล์อยู่ที่คลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งแถวๆจตุจักร
หลังจากนั้นเนี่ยพอคลินิกมีการขยายสาขา
เธอก็ได้มาเป็นผู้จัดการสาขามาเป็นเซลล์
แล้วพอลูกค้ามาใช้บริการปรากฏว่าโบท็อกมันเหลือก้นขวด
เธอก็เอาโบท็อกนั้นมาฉีดกันเองในหมู่คนทำงานด้วยกันนี่แหละ
ฉีดให้กับเพื่อนนะ อืม ใช่จน ชำนาญไง
ทีนี้ก็นำตัวเจ้าหน้าที่ก็นำตัวเธอมาสอบสวน
แล้วก็ให้ประกันตัวไปด้วยวงเงินหนึ่งแสนบาท
นะคะ นะฮะก็โดนคดีสี่ข้อหานัก
ช่อกงโดยการแสดงตนเป็นบุคคลอื่น
คือประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่รับอนุญาต
คือใช้คำหรือข้อความที่แสดงให้ผู้อื่นเข้าใจ
ตนเป็นผู้มีความรู้ความชำนาญ
ในการประกอบวิชาชีพเวชกรรมสาขาต่าง
แล้วก็ข้อหาที่สี่คือเอาไปเสียซึ่งเอกสารของผู้อื่นนะครับ
พิมพิริพายเขาก็โล่งใจเหมือนกันนะ

แต่ถามว่าคลินิกของพิมพ์ริพายโดนอะไรบ้างคุณ
โดนเหมือนกันนะ เ พราะ ว่าทางด้านของสาธารณสุขเนี่ยโดยเฉพาะ ใช่ ค่ะ
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเขามีการออกคำสั่ง
ให้ปิดสถานพยาบาลของพิมพิริพาย คลินิกแห่งนี้นะ สามสิบ วัน

เพราะว่าพบสถานพยาบาลที่มีแพทย์ที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพ
หรือว่าหมอเถื่อนเข้ามาทำงานถือว่าไม่ปลอดภัยต่อประชาชน
ชั่วคราวเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงให้เกิดการปรับปรุง
และระมัดระวังมากขึ้น

เขาพร้อมจะรับผิดชอบต่อลูกค้าที่เข้ามาทำหน้าที่คลินิกแห่งนี้
แล้วก็เจอหมอเถื่อนหมอเก๊ทำหน้าให้
ลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาบอกว่าเนี่ยฉีดกับหมอคนนี้หมอเถื่อนคนนี้
ทางพิมพิพายก็มีการโอนเงินคืนให้
แล้วก็มีการโอนค่าทำขวัญไปให้ด้วย

คุณแก้วเนี่ยบอกว่ามาฉีดโบท็อกซ์ที่สาขาห้วยขวาง

ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกา ตอนนั้นจองในไลฟ์ไงมันมีโปร สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท
แล้วตอนที่มาฉีดก็เจอกับหมอปลอมเนี่ยนางสาวอารินดานี่แหละ
ตอนนั้นก็ไม่รู้ไงแล้วเอ๊ะวิธีการให้บริการ
ทั้งการฉีดการประคบน้ำแข็งเอ่ยแนะนำพูดจากับลูกค้า

ถ้าเกิดว่าไม่บอกว่าเป็นหมอปลอมไม่รู้เลยไม่รู้เลยนะคะ
แต่ทีนี้พอเธอทราบข่าวว่าหมอที่ฉันไปฉีดวันนั้น
เป็นหมอปลอมไม่มีใบประกอบวิชาชีพเธอกังวลแล้วค่ะ
แม้ว่าหลังจากฉีดโบท็อกซ์มาจะไม่ได้มีอาการอะไร
แต่มันมีอยู่ตรงนึงคือคิ้ว
คิ้วเนี่ยเวลาฉีดมันมันเหมือนกับว่ามันแปลก
มันยังไงมันยกไม่ขึ้นหรือคิ้วตกหรือว่าไงฮะ
ก็มันบอกว่า คือเขาบอกมันแปลกมันผิดปกติ แปลก
แล้วก็กังวลว่าตัวยาที่ฉีดไปตอนนั้นก็ไม่ได้ถามด้วยว่ายี่ห้ออะไร

มันเหมือนกับว่าตัวยาก็อยู่ในเข็มแล้วอะค่ะ
ไม่รู้ด้วยว่าใช้ไปปริมาณเท่าไหร่
เพราะมั่นใจในตัวเจ้าของคลินิกอย่างคุณพิมพ์ริพาย
ว่าก็คงจะเอาหมอที่ดีที่สุดมา
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ทางทีมงานแอดมินของคุณพิมริพายติดต่อมาแล้ว
แล้วก็กำลังรอเข้าพบคลินิก
จะคุยเกี่ยวกับเรื่องปัญหาต่อไป
แล้วก็จะคุยเรื่องเกี่ยวกับการเยียวยาต่อไปด้วย

ทำมานานแล้วด้วย

ใช่ไหมมันไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำอะ

หยุดเถอะค่ะ พอแล้วก็หา

อะไรไปจากการกระทำของเขาเขาจะรับผิดชอบยังไง เขาจะรับผิดชอบได้ไหม โอเค นะครับ
ในทางคดีหมอเก๊หมอปลอมที่คลินิกของพิมพิพาย

ว่าจะมีผู้เสียหายหรือคนที่เคยเป็นลูกค้า
แล้วก็โดนหมอปลอมทำหน้าให้
จะมาแจ้งความเพิ่มอีกหรือเปล่า
ทีนี้เรื่องกรณีของหมอของขวัญกับคุณพิมพ์ริพาย
อันนี้หลายคนก็จับตาดูนะช่วงแบบสองสามวันที่ผ่านมา
ตั้งแต่มันมีข่าวมีคราวขึ้นเนี่ยว่าเอ๊ะสรุปคือยังไง
คือปะฉะดะกันไหมเชื่อดเฉือนกันไหม

คือตั้งแต่กรณีที่หมอของขวัญมีการออกมาทวิตข้อความถึง
แล้วก็บอกว่าพิมพ์ริพายจะขายทุกอย่างไม่ได้
คือเพจคุณพิมพ์ริพายคือพิมพ์ริพายขายทุกอย่างใช่ไหม
แล้วก็มีการเตือนเรื่องเกี่ยวกับการตรวจสอบหมอปลอม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะทางคุณพิมพ์ริพายเองก็มีการมาไลฟ์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก

บอกว่าโอ้โหที่หมอของขวัญพูดพูดแบบแรงไป
เอาไหนหมอของขวัญคือใครนี่เป็นตำรวจเหรอ

คือพิมพ์เป็นนักธุรกิจก็เดือดอยู่เหมือนกัน
ตอนที่ตัดคลิปบางช่วงบางตอนไปลงข่าว
ของขวัญดูคลิปที่ตัดมายังสะดุ้งเลยค่ะคุณผู้ชม
เอาจริงสองสาวนี้ ถ้าเรียกว่าฝีปากนะฝีปากไม่แพ้กันอะ

ก็แรงพอกันนะตรงพอกัน
แต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อกี้เห็น ภาพเสื้อ สีชมพูแวบ ๆ ถ่ายอะไรดีกว่าวะเนี่ยโอ้ย
อันนั้นคือเป็นภาพที่ทั้งคู่ไปทานข้าวด้วยกันนะคะ
เพราะว่าหมอของขวัญเนี่ยโพสต์ภาพทานข้าวร่วมกับคุณพิมรี่พาย
แล้วก็เขียนในข้อความด้วยบอกว่าเมื่อคืนดูในข่าว
ก็ยอมรับว่าสะอึกแรงเห็นไหมที่ดิฉันบอกคลิปที่ตัดมา
เป็นท่อนแรงของคุณพิมพิพายที่พูดถึงหมอของขวัญไง
แล้วตอนนั้นหมอของขวัญก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันแรงเกินไป
แต่อย่างที่บอกล่ะค่ะเจตนาหมอครั้งแรกคืออยากจะเตือน
ไม่อยากรอจนต้องมีการ สูญเสีย จริงเพราะเราไม่ได้ฉีดกัน
ทีนี้ที่พิมพ์ริพายโทรมาขอคำปรึกษา เขาก็ โทรมา จริง อย่าง อื่นอะ วัคซีนคุณ
แล้ววันนี้หมอ มาเจอ น้องตอนบ่าย นัด ทานข้าวกันที่นี่จ่ายเงินได้เพราะคุณเชื่อว่ามันดี
คือคนละเรื่องกับข่าวตอนแรกที่เห็นเลย
เพราะว่าดูน้องรับฟังทุกอย่างแล้วก็เปิดใจคุย
ขอโทษขอโพยแทบจะเบนจางคประดิษฐ์
แล้วก็บอกว่าในไลฟ์ที่เห็นแบบนั้นคือเครียดมากด้วย
แล้วก็บอกว่าก็ตั้งใจว่าไอ้ที่พูดไปเนี่ย
บางทีมันมีแบบเรียกคำนำหน้าชื่อไงมันดูไม่เหมาะไม่ควร

คือคุณพิมพ์ริพายก็บอกว่าก็อันนั้นน่ะคือถ้าเกิดพิมสนิทกับใคร

นี่ก็เจอกันยิ้มแย้มแจ่มใสเนอะ

เคลียร์กันใช่ไหม เนี่ยครับ ใช่ค่ะ

คือทั้งสองคนน่าจะมีการออกมาไลฟ์อีกแหละ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอทั้งสองคนนะฮะ
ส่วนเหตุการณ์อื่นไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่พิมพิริพาย
ตอนนี้ก็เผชิญกับเรื่องของคลินิกนะที่มีหมอเถื่อน
ส่วนหมอของขวัญก็เผชิญกับเรื่องที่มีคนบุกเข้าไปที่คอนโดของเธอ

ก็เมื่อสักครู่นี้มีการไลฟ์สดของหมอของขวัญด้วยค่ะ
หมอของขวัญก็เปิดเผยนะว่าพอได้ทานข้าวกับคุณพิมพ์ริพายแล้ว

คุณพิมริพายก็ติดต่อมาทันทีคือเครียดไม่รู้จะทำยังไง
ไม่มีประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับการทำงานด้านคลินิกด้วย
ทีนี้หมอ ของขวัญก็ เลยบอกว่าเดี๋ยว ช่วยแนะนำให้เพราะเราไม่ได้ฉีดกันทุกวัน
พอเจอกันจริงเนี่ยก็มีการยก มือไหว้ ขอโทษอย่างอื่นวัคซีนคุณย
ดังนั้นคำพูด แรงที่ มันออกจาก ปากไปเนี่ยคือเกิดจากความเครียด จ่าย เงินได้ เพราะคุณเชื่อว่ามันดี ทำไมอันนี้ฉีดเ
ทีนี้หมอของ ขวัญเขาก็ เลยแนะนำไงคะให้ตรวจ สอบหมอปลอม ที่มาสมัครงาน แล้วคุณเอาราคานั้นมาตั้ง อัน นี้คือlogic นี้หมอไม่เข้าใจ
แล้วก็แนะนำด้วยนะเรื่องขั้นตอนการทำคลินิก
แล้วคุณ พิมพ์ริพายเนี่ยก็ รับ ฟังด้วยดีเลย ในคลินิก ที่ แบบเนี้ยคลินิก แสดง
อันนี้คือ ภาพ ตอนไลฟ์ ล่าสุดของหมอของ ขวัญนะคะ หรือไม่ ก็ สุดโต่งที่ มันก็ตกโต๊ะของ
หมอขวัญบอกว่าพิมพ์ริพายเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว
แล้วก็เลยบอกกับสื่ออันนี้หมอของขวัญฝากสื่อนะ
อย่าไปพาดหัวนะว่าเราดีกันแล้ว
เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เคยโกรธกันตั้งแต่แรก

เอฟ ซี ของหมอของขวัญเอง เอฟ ซี ของพิมรี่พายเอง
เราเสพข่าวอย่างมีสติด้วยนะ
มาสายเดียวกันและสายคลินิกเสริมความงาม
ให้คำปรึกษากันแล้วกันนะฮะ
ก็จบไปสำหรับพิมพ์ริพายกับกรณีของหมอของขวัญด้วยนะครับ